ไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ
ไม่ได้บอกเพื่อนเลยว่าจะร้องเพลงอะไร
จะบอกว่าที่ร้องเพลงนี้เพราะอะไรเพราะว่าเข้ากับครอบครัวนี้มากเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พี่เสกโลโซแล้วก็พี่การวิพากรนะคะคุณผู้ชมนะคะ
กับภรรยาคนนี้หมายเลขหนึ่งและตอนนี้คือยืนหนึ่งเพียงผู้เดียวเท่า

ระบุวันที่จดทะเบียนก็คือวันที่สองเมษาที่ผ่านมานี่เอง
ในเฟซบุ๊คของพี่เสกนะคะบอกว่านี่คือครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ต่อไปนี้จะไม่มีวันทำอะไรได้อีกแล้วเพราะเธอจะเป็นคนปกป้องดูแลเองทั้งหมด
รวมไปถึงเรื่องคดีความต่างๆด้วยค่ะพร้อมกับทิ้งท้ายนะคะว่านับจากนี้ค่ะ
จะไม่มีใครมาแยกพ่อแม่ลูกห้าคนออกจากกันได้อีกต่อไปแล้วแฟนคลับก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะ
เป็นจำนวนมากเลยแล้วก็หวังว่าเรื่องวุ่นในครอบครัวสุขพิมายเนี่ย
จะจบลงสักทีนะพี่นะ อันนี้จดไปรอบสามแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วก็หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะพี่เสกพี่การ โอ้เห็นแบบนี้แล้วก็โอ้ชื่นใจ
ติดตามข่าวมานานนาน ไม่มีแล้วพอก่อน มีเพลงอะไรให้เขาอีกไหม